สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ ให้เยอะ
มาจะขึ้นมาไหม มาเร็วมานี่ ไม่เอา
สดใหม่ให้เยอะสิ สด สด พูดเป็นไหม สดดิ
มาอยู่บางทีกวนเนอะสด เออมาเร็วๆไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวป่ะ เอาตังค์ไหมเอาตังค์ไหม
ขอป้ามดดำไป ขอตังค์หน่อย ขอพี่มดดำสิขอตังค์หน่อยเท่าไหร่ โอ้พี่พี่

ไปเที่ยวไหม จะให้พาไปเที่ยวป่ะไปวันนี้เร็ว
มาเร็วไปขอตังค์ไหมไม่เอาไม่เอา เอาไหม ไม่เอา ไม่เอานะ
ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพัน
เป็นไงฮะ ถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีนี่นะฮะ

หนึ่ง อุ้ย เก้าทั้งนั้นเลยนะ
ไปตรงกับอะไรบ้างไหม ตะเคียนที่มาบอกตรงไหม ไม่มี

ตะเคียนที่ไปถึงสวีเดนตรงไหม ปืนใหญ่ตรงไหม

อ้าวคุณแม่ก็มันออกสองตัวเก้าแปดไง
มันห่างกันไปทั้งเจ็ดตัวนะฮะ

อะไรเออเออ
อะไรเออเออ อะไรอะไรเออเออ เก้าแปดนะ

แปดเก้าแปด อืม เออเก้าแปด มาไหมมานี่ มาไหม
มาหรอก ไม่มา ไม่มาหรอกเดี๋ยวมาเขาก็มาเองแหละ
โอเคก็เพราะฉะนั้นอีกสิบห้าวันเราว่ากันใหม่ฮะนะฮะ
ง่ายก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ
ส่วนผมเองก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้

เมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยพูดอยู่ได้ ศูนย์สาม

ข่าวอยู่ไม่ได้เห็นเหรอว่าคนต้องโดนจำคุกเพราะ

แพงแล้วคุณไอ้ม้าซื้อกับ
เขาไหมใบเท่า ไหร่ ออกไปซื้อยังไง อืม เอออะเราไปนี่ดีกว่า ไม่ ซื้อ ไม่ค่อยได้ซื้อเลยจริงๆบอกตรง

แต่นี่ คือเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกวันนี้สังคมเป็นอย่างนี้ทำไม

เป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะฮะ
แม่ได้มีการไปร้องนะครับ
ทางปวีนาหงษกุลนะฮะบอกว่าให้ช่วยเหลือลูกหน่อย
ลูกสาวเนี่ยแค่สิบห้าปีเท่านั้นเองนะครับ
ถูกล่อลวงนะครับจากเรียกว่าเป็นน้องสาวของสามีใหม่
ให้ไปค้ากามเนี่ยนะฮะคืออย่างนี้เรื่องราวเนี่ยนะครับ
ทางพันธุรกิจเอกอรุณเนี่ยเขาได้มีการบอกนะฮะว่า
ที่กองบังคับการปราบปรามนะฮะท่านบอกว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่านางสาวแอนนะฮะ
เป็นนามสมมุติเนี่ยนะครับได้มีการไปร้องนะคุณปวีนาหงษกุลนะครับ
ประธานนิธิปวีนาหสกุลเพื่อเด็กและสตรีบอกว่า
นางสาวเออายุสิบห้าปีนะครับเป็นนามสมมุตินะฮะ
ซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยนะถูกนางสาวไก่ซึ่งเป็นน้องสาวสามีใหม่นะครับ
บังคับค้าประเวณีจากการสืบสวนนะฮะมีการทราบว่านางสาวไก่เนี่ย
พานางสาวเอ๋ไปส่งให้ลูกค้าที่แมนชั่นแห่งหนึ่ง
ก็เลยได้มีการนำกำลังเนี่ยไปจับกลุ่มนางสาวไก่นะฮะซึ่งทั้งนี้เนี่ย
ขณะที่ตรวจสอบนะครับที่ห้องดังกล่าวนะพบว่านายวิชัยเพ็ญสวัสดิ์

อดีตเป็นข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดพระนครศรียุธยา
นุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่นะฮะกับนางสาวเอ๋สองต่อสองในห้อง
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ยไปสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปราม
และจากการตรวจค้นกระเป๋าสะพายของนางสาวไก่ ไปพบเอายาบ้าในครึ่งเม็ด

เป็นยาบ้าในครึ่งเม็ดนะฮะก็เลยดำเนินคดีเพิ่มข้อหามียาเสพติด
ให้โทษประเภทหนึ่งนะครับเป็นยาบ้าเอาไว้ครอบครอง

จากการสอบสวนนางสาวไก่ให้การว่าได้บังคับให้นางสาวเอ
ค้าประเวณีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ว่า

โทรศัพท์ติดต่อนางสาวไก่ขอซื้อบริการนางสาวเอ๋เนี่ยหกร้อยบาท
ยอมรับว่าครั้งนี้ใช้บริการเป็นครั้งที่สี่แล้ว

อวัยวะ เพศไม่ แข็งตัว ไม่ ขัน

แต่เรียก มาสี่ครั้งแล้ว นี่ครั้ง สี่แล้วก็มาแบบว่ารูปๆ คำๆ

กระทำชำเลาเด็กอายุสิบห้าปี

แม่แต่งงาน ถูกแม่ ใหม่

คนที่ทำก็คือน้องสาวของผัวใหม่

หากไม่ไปทำมันก็จะด่าแล้วก็ทุบตี
เมื่อแม่ทราบเนี่ยก็ตกใจก็เสียใจมาก

นะฮะก็ไว้เนื้อเชื่อใจฝากให้ดูแลลูก

แล้วเด็กเจ็ดแปดเดือนเด็กมันไม่บอกแม่มันเลยเหรอ?
ก็คงจะไม่กล้าไงถูกตีไง

ก็ได้มีการนำตัวในวิชัยเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูอายุหกสิบเอ็ดปีเนี่ย

แบบมันมีข้อมูลอะไรได้ แล้วก็มีการตรวจสอบบัญชีรายชื่อ ว่ามีใครเนี่ยไปเกี่ยวข้องบ้างนะฮะกับการซื้อบริการในครั้งนี้
ขณะนี้พบว่ามีกลุ่มรายชื่อลูกค้าที่เข้ามาซื้อบริการเด็กหญิงเยอะแยะมากมาย

เอ็ด คน โอ้ นี่ไง ยี่สิบเอ็ดคนไม่รู้อะ อืม ยี่สิบหมายถึง ลูกค้าเหรอ ไม่

ใช่ที่มามาติดต่อเด็กเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะขอหมายจับกลุ่มเพราะว่าคดีนี้มีโทษสูงถึงสิบปีนะ
จริงจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกกันบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเจ็ดเดือนอะ
แล้วเด็กอายุสิบห้าอนาคตของชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ทุกวันนี้มันก็เลยแบบว่า
กลายเป็นเรื่องการขายตัวพี่ม้าเข้าใจไหมว่าเด็กโดนบังคับนี้ปุ๊บ

เพราะว่าตัวเองโดนบังคับให้ทำมาอย่างนี้แล้วก็แปลกว่าทุกวันนี้การขายบริการทางเพศ
หรืออะไรที่มันอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอีกแล้ว

เหมือนกับเปิดแบบว่าจะซื้ออาหารกิน
จริงเพราะอย่างนี้เขาบอกว่าส่วนหนึ่งเขาทำการวิจัยออกมาเลยนะเพราะ
โดนพ่อเลี้ยงข่มขืนตั้งแต่เด็ก
โดนกระทำชำเลาในที่โรงเรียน
เวลาไปโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่
โดนไม่รู้อะเขาบอกเพื่อนด้วยกันเพื่อนเพื่อนด้วยกันหรือเป็นครูหรืออะไร

มันเป็นทั้งที่ฟังเพลงดูทีวี

ก็นอนฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือ

เวลาที่เราเราเราเราคุยโทรศัพท์

ชั้นเดียว พบว่านายวิทยาอายุเพิ่ง ยี่สิบเจ็ด ปีเองด้วย คุณจะ สี่สิบแปด

พี่นึกออกป่ะยี่สิบเจ็ดกำลังวัยรุ่นอยู่เลยเนี่ย

แล้วก็มีเศษอาหารเนี่ยเปรอะเปอะเต็มหน้าเลยบริเวณหน้าอกแล้วก็มีรอยช้ำนิดน้อยที่สำคัญเนี่ยไปเห็นหูฟัง
หูฟังที่เขาเสียบจากมือถือ

มือถือเนี่ยวางอยู่ข้างศพ
สายชาร์จเสียบอยู่ตรงหัวเตียง
ก็เสียบจากปลั๊กสามตาพี่ที่วางอยู่ตรงปลายทาง
คาดว่าคนนี้คนคนนี้ตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ผ้าห่มอยู่ในห้องเนี่ยแหละปลุกมากินข้าวก็ไม่ตื่นพอไปเขย่าตัวก็พบ
ว่าตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตายแล้วก็มือเนี่ยแข็งทื้อ
มีเศษอาหารทะลักออกมาเปิดเต็มหน้าโดยที่สำคัญเนี่ย
มือถือเนี่ยวางอยู่บนหน้าอกก็เลยรีบรีบแจ้งตำรวจเนี่ย
ตำรวจก็เลยบอกว่าเท่าที่สอบสวนเบื้องต้นก็คือสาเหตุมาเกิดจาก
เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์พี่ เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ แล้ว
แล้วปรากฏว่ามันเกิดไฟฟ้าดูด อุ้ยนี่คือไฟฟ้าดูดนะ
ไฟฟ้าดูด แล้วมดดำนี่ไฟฟ้าดูดดิมดดำดูดดิ
ไฟฟ้าเนี่ยดูดในที่สุดอาหารที่มันกระเด็นออกมาคือรู้ไหม อะไร
เมื่อมันสำลักออกไง อะไรที่บอกมันกระเด็นมาทำไมรู้ไหมคืออะไร
ก็คือก็รู้ไหมก็คือไฟฟ้าดูดปุ๊บก็อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยมันก็สำลักออกมา
ก็เดินมาคืออะไรรู้ไหม ก็น่ากำลังจะบอกว่าไฟฟ้า
อะไรล่ะมันคืออะไรกระเด็นออกมา มาอยู่ตีพ่อที่ลูกตีพ่อหนูหนู
ตีบอกว่าบอกว่าพ่ออย่าบ้าพูดสิลูกแพทย์ทำการชนะสูตรศพนะครับ
คนจีนตอนนี้เขารักษาคนที่เป็นกระเทยยังไงรู้ไหมไม่รู้
เอาไฟฟ้าช็อต เออ เฮ้ยทำไมอะ บ้าจะไปหายได้ยังไง
จริงก็ถึงแบบพวกกระเทยเวลาเข้าประเทศจีนทีเนี่ยมันถึงลำบากไงเธอเธอทำวีซ่าลำบากเมื่อไหร่แองจี้

ฉันก็เป็นคนดีเธอแต่เวลาถ้าสมมุติเขารู้ว่าเราผิดเพศปุ๊บเนี่ยเข้าเมืองจีนเนี่ยยาก

คนที่เป็นแบบนี้ที่จีนพอมาเมืองไทยโอ้โหเปิด ก็ใช่ไง

แต่บางคนเนี่ยอย่างประเทศจีนเขาเชื่อเลยว่าการใช้ไฟฟ้าช็อตกระเทยมีโอกาสหายจากการเป็นกระเทยได้

ก็ใช่ไง ความรู้สึกของเขาเป็นจิตใจเขา

แต่เรื่องนี้สิแต่เรื่องนี้ไม่ธรรมดา

ต้องหยุดที่จะกดโทรศัพท์ในรายการ

ขึ้นมาอะปิดเชิญค่ะ ค่ะ
เอายาแอสไพรินมาพอกหน้านะคะ
หากแพ้รุนแรงอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียว

มันมีเพจของสำนักคณะกรรมการอาหารแล้วก็ยาเนี่ย

แบบนี้ก็ได้หรือคะ

อย่าไปเชื่อหรือว่าลองทำตามกันเชียวนะคะ
เพราะว่านอกจากที่จะไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วเนี่ยนะ

ก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียว
พร้อมกับระบุจากการแชร์ข้อมูลในโลกโซเชียลว่า
สามารถที่จะนำยาแอสไพรินมาพอกหน้า
เพื่อที่จะให้ใบหน้าเนี่ยเนียนนุ่มกระจ่างใส
ปัจจุบันนี้นะยังไม่มีข้อมูลหรือว่าหลักฐานยืนยันเลยว่า
ยาแอสไพรินสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ในลักษณะแบบนี้ได้
ซึ่งความจริงเนี่ยนะคะยาแอสไพรินเนี่ยเป็นยาต้าน
เป็นยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตรอยด์โอเคไหม
โดยมีข้อบ่งใช้ในการบรรเทาอาการปวดบวมอักเสบ
แล้วก็ป้องกันการรวมกลุ่มของเกร็ดเลือดในโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจหรือว่าสมอง
โดยทั่วไปเนี่ยเมื่อยาแอสไพรินเสื่อมสลายจากความชื้นเนี่ย
มันก็จะทำให้แปรสภาพเนี่ยกลายเป็นกรดน้ำส้มได้
แล้วก็เป็นกรดซาลิไซลิกได้ด้วย

กฎพวกนี้มันก็กัดไงเราเป็นกฎที่ทั้งสองอันนี้ออกฤทธิ์กัดก่อนทำให้แสบเข้าใจไหม

โทรศัพท์สองเครื่องก็เกิด Google สิที่หลังอยากรู้อะ
มันทำให้ระคายเคืองผิวหน้า
แล้วก็หากใช้ไม่ระมัดระวังหน้าพังสิ
นั้นเนี่ยนะคะยาแอสไพรินก่อเกิดเนี่ยอันตรายได้อย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่แพ้นะ
ผู้ที่ไม่แพ้เนี่ยมันก็บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย
แต่มันก็ไม่ได้ทำประโยชน์ให้หน้าของคุณนุ่มหรือว่ากระจ่างใสได้เลยทันที
มายูมองอะไรลูกมองอะไรนี่ชื่ออะไร

อาการแพ้เนี่ยสรุปได้ว่านะคะการใช้ยาแอสไพรินพอกหน้านอกจากจะไม่ก่อเกิดประโยชน์แล้วเนี่ย
ก็ยังทำให้เกิดโทษด้วยอันนี้ห้ามใช้เด็ดขาดในโลกโซเชียลเนี่ยนะ

คิดกันได้ไงเอายาแอสไพรินมาพอกหน้า

จริงพอกหน้ามีอะไรเยอะมากเลยเนาะสมุนไพร
แต่แอสไพรินก็เขาคิดใครเป็นคนคิดดีกว่า

มันก็เริ่มจากการแชร์กันใช่ไหมล่ะ ใช่
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่าจะ เป็นการ แชร์เนี่ยแหละพูดกันปากต่อปาก เลยแต่ใช้ไม่ได้นะอย่าไป ทา เอออะไร เนี่ยออกทั้งปืนใหญ่ห้าเก้าแปด แล้วก็ สองหนึ่งเก้าหนึ่งของพี่ตูน ก็ พี่เลน เขาเรียกว่าคิดแบบพี่ เลนไง อะ อ๋อเหรอปืนใหญ่ออกเหรออ๋อแล้วก็เก้าคนละเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่งของคุณตูนบอ
แลมเออว่ะ ที่เราอ่านวันนั้น

ขุดปืนใหญ่เจอ ฝรั่งเศสอะไรคุณแม่ ออกหมดเลยเหรอ

ใช่ ออกตรงเลยเหรอเก้าแปด
ว่ะ ก็ใช่ไง ใช่ไหม ตกลงเป็น

สมัยกรุงธนบุรี กรุงธนบุรีนั่นน่ะ
นะ เอามายูเป็นอะไรลูก

ช่วงหน้า เร็วช่วงหน้า ช่วงหน้านะครับมีการร้องไว้